มันร้อนอย่างนี้เนี่ย

ครับช่วงนี้สิ้นเดือนแล้วร้อนหน่อย

อ๋อนึกว่าร้อนอากาศคุณ ร้อน

เงินในกระเป๋าสตางค์ก็ร้อนตอนนี้
ต้องรีบเอาข้าวเปลือกนี้มาตากซะหน่อย

ด้วย ครับ อ่านะครับนี่ก็เลยเอาข้าวมาตาก ดิวกับ แห้งหรือยังอะ
ดีลกับแจ็คหมาไว้ มาที่ยุ้งฉางเลย นี่จะเอาไปทำ โอ้ ครับ
ข้าวสารเสก เป็นโอท็อปของบ้านผม ข้าวสาร คุณดิวกับคุณแจ็คมา
แต่คุณจะเอาข้าวสารไปทำข้าวสารเสก ใช่นี่ใครจะไปดู
เมตะกี้เนี่ยนะ อุดหนุนผมได้ จะได้ คอนถาดมาก ครับ
ปลอดภัย ไปดูเมนแต่กี้ไงเอาข้าวสารเสก
ผมไปด้วย โอ้ เข้ากันเข้ากัน เอาเถอะ เราควรตากผ้าเอ้ยไม่ใช่
ตากผ้าตากข้าวได้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้ ถูกต้อง
ใคร จะทำหมึกแดดเดียวหมูแดดเดียวตากข้าวตากเสื้อ
ตากผ้าสองสามวันนี้เนี่ยรีบทำให้เสร็จเพราะว่า
หลังจากนั้นเนี่ยโอกาสน่าจะน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
หน่อยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพ
ถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่ก่อตัวขึ้น
นะครับจะพบว่าตอนนี้เองครับเมืองไทยของเราตอนบน
จนถึงตอนกลางกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
เลยทีเดียวจึงทำให้วันนี้คาดการณ์ว่าแสงแดดที่ส่องลงมา
ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยส่วนนี้ครับ
เป็นการคาดการณ์การตรวจสอบสถานการณ์ของกลุ่มฝนจากเรด้า
เป็นภาพณขณะนี้จะพบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ที่จะมีบทบาทกับเมืองไหนของเราก็คือพายุฤดูร้อน
เมื่อกี้นี้เห็นอยู่บริเวณทางตอนบนของ
ประเทศเวียดนามแล้วก็ลาวนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อย
เลื่อนลงมาอย่างต่อเนื่องส่วนเมืองไทยตอนนี้ก็มีอยู่บางจุด
นะครับส่วนใหญ่ไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ฝั่งอันดามันเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับการคาดการณ์อุณหภูมิวันนี้
คุณผู้ชมดูกราฟิกกราฟิกนี้นะครับสีเข้มเนี่ย
นะครับคือบริเวณที่มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า
องศาแต่ว่าสีที่เป็นม่วงหน่อยเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอุณหภูมิตั้งแต่
สามสิบห้า องศาขึ้นไปถึง สี่สิบ องศานะครับจะสังเกตว่ากินพื้นที่ไป
วงกว้างเลยทีเดียวจุดที่จะร้อนแรงเป็นพิเศษในวันนี้
คือที่นครสวรรค์ครับประมาณสามสิบแปดองศา
พิสุนุโลกเนี่ยสามสิบเจ็ดองศาส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราธานีนะครับ
ในบริเวณจังหวัดตรังกระบี่นะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกับแสงแดดที่อาจจะร้อนแรงในระยะนี้กันหน่อย
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนสะสมนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คือวันนี้ตลอดทั้งวัน
ฝนส่วนใหญ่มีตกประปรายนะครับ
เป็นหย่อมเล็กแถวบริเวณตามแนวชายฝั่งอันดามันเท่านั้น
ก็หมายความว่าอาจจะไม่มีฝนที่จะมาช่วยดับร้อนในวันนี้นะครับ
ส่วนถ้าเกิดคำนวณออกไปสามวันครับก็จะพบว่า
ฝนนั้นมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ

เดี๋ยวตอนแปดโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่มาอัปเดตกันว่า
เราจะต้องเตรียมรับมืออย่างไร

แล้วก็เดี๋ยวตอนแปดโมงเดี๋ยวผมมีวิธีเคล็ดลับ
การทำอุปกรณ์คาดการณ์ฝน
นี่เอามาให้กับคุณผู้ชมได้ลองไปทำดูง่าย
เวลาเราดูพยากรณากาศบางทีบอกฝนตกเชียงใหม่
บ้านเรานี่ก็รอ เชียงใหม่เหมือนกันอำเภออื่นตกมาแล้ว
รู้สึกบ้านเรางบไม่ถึงหรือเปล่ามาไม่ถึงสักทีฝนนะฮะร้อน
เดี๋ยวนี้ทีนี้เดี๋ยวจะรู้ว่าฝนจะมาตกในอำเภอเราบ้านเราหรือเปล่า
โมง แล้วคุณผู้ชมต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไว้บ้างไหม?
เดี๋ยวมาบอกแต่อุปกรณ์ง่ายไม่ซับซ้อน
นะครับเดี๋ยวเอามาให้กับคุณผู้ชมได้ลองไปทำดูกันว่าจะ
สามารถที่จะทำงานได้อย่างแม่นยำหรือเปล่า ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวขอไป ดูข้าวก่อน ดูข้าวก่อนเนาะ
เดี๋ยวแจ็คหมามาแล้วเดี๋ยวแจ็คหมาเอาซาเล้งมา
รอรับข้าวแล้วนะครับ วันนี้ทั้งสามท่านเดี๋ยวไปดิวกัน ครับ